คุณผู้ชมมาอัปเดตความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยกันดีกว่าค่ะ
เมื่อวานเนี่ยพอมันมีคือตั้งแต่วันที่เก้าแหละ
คือเพจสายใหม่ต้องรอดเขาออกมาโพสต์ข้อความข้อความหนึ่งขึ้นเลย
พอคนอ่านข้อความนี้โอ้เกิดอะไรมีบ่อนอีกแล้วเหรอ
คำถามคือแบบนี้ทันทีเพราะข้อความที่โพสต์แบบนี้เลยค่ะ
ฮะ มีข่าวว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเกิดเหตุชายฉกรรจ์แปดคน
ใช้จักรยานยนต์สี่คันบุกปล้นบ่อนปากน้ำ
ล่าสุดคนปล้นถูกกราดยิงตายหนึ่งฝากพี่ๆตำรวจตรวจสอบด่วน
โอ้โหคุณผู้ชมคะมันเป็นเรื่องแน่ล่ะค่ะกระเทือนกันเลยทีเดียวนะคะ
แต่ทีนี้พอเรื่องราวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปปุ๊บ
ภูมิกับการตำรวจภูทรเมืองสมุทรปราการออกมาแถลงข่าวและออกมาบอกว่า
ถ้ามีเหตุจริงก็ต้องมีรายงานสถานพยาบาล
กู้ภัยเรื่องแบบนี้มันปกปิดข้อมูลกันไม่ได้
จนกระทั่งเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ท่านมีการไปประสานขอข้อมูลจากผู้ก่อตั้งเพจสายไหม

เพราะว่าข้อมูลนี้มันจุดเริ่มต้น
จากเพจสายใหม่ต้องรอดไงทีนี้ก็มีการได้ข้อมูล
โจ๊กบอกได้ข้อมูลมาก็เลยมอบหมายให้ชุดสืบสวนเนี่ย
ไปทำงานลงไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้
แล้วก็ไปรู้ว่าเออมันมีเรื่องของบ่อน
มีการลักลอบเล่นการพนันจริง
แล้วก็มีเหตุการณ์การปล้นบ่อนแต่เพียงแต่
สิ่งที่มันไม่เหมือนกับในโพสต์ก็คือ
มันไม่ได้มีเรื่องของผู้เสียชีวิตนั่นเอง
อ้าวแล้วอย่างนี้เป็นยังไงล่ะเนี่ย
ก็กลายเป็นว่าคุณผู้ชมคะมันมีคำสั่งออกมา
เด้งสี่นายตำรวจแล้วนะคะ

ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ
มีการลงนามคำสั่งให้ข้าราชการตำรวจสี่นาย

ขาดจากตำแหน่งเดิมจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง
นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะคะ
แน่นอนว่าก็ประกอบไปด้วยนะคะ

จินดาวัฒน์ผู้กำกับการสภ.เมืองสมุทรปราการ
พันตำรวจโทนาคพันธ์โพธาท่านรองผู้กำกับการกองปราบปรามนะคะ
พันธบรวจโทยอดรักนะคะกิติลับนรัฐ
สารวัตรสืบสวนสอบสวนค่ะสภ.เมืองสมุทรปราการ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งท่านที่สี่คือพันตำรวจโทวรสุวัฒน์ทวีรัตตโภคิน

ก็มีเหตุอันสงสัยอันควรว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองสมุทรปราการ

เพราะการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงปรากฏหลักฐาน
ลักลอบเปิดบ่อนการพนันจริงแล้วก็เป็นลักษณะของบ่อนวิ่ง

เหมือนเป็นการเด้งถึงห้าเสือนะคะ
เดี๋ยวยังไงก็ต้องรอติดตามค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวรอผลการตรวจสอบ แล้วก็ คำชี้แจงเพิ่มเติมนะครับ อืมใช่ค่ะ ใช่ค่ะ